พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนังในปัจจุบันนี้นะครับก็มีความทันสมัยทั้งเรื่องของระบบภาพแล้วก็ระบบเสียงภายในเองก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ความรู้สึกว่าคุณผู้ชมนั้นนอนดูหนังอยู่ที่บ้านของตนเองนะครับรวมทั้งยังมีระบบเรื่องของไร้สายเอาไว้เรียกใช้บริการกับพนักงานได้โดย
เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ
ให้ภาพคมชัดสมจริงและมีความสว่างเป็นสองเท่าของทุกระบบสามมิติ
ระหว่างชมภาพยนตร์หากต้องการสั่งอาหารและเครื่องดื่มเพิ่มเติม
ดังนั้นไม่ว่าเราต้องการบริการอะไร พนักงานก็จะเข้ามาบริการได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราซื้อตั๋วภาพยนตร์เสร็จแล้วนะ
ก็สามารถมาตักอาหารและเครื่องดื่มทั้งของคาวของหวานทานได้
ก่อนที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์ โดยที่ไม่เสียค่าบริการเพิ่มเติมค่ะ
ใครอยากลองมาใช้บริการและชมภาพยนตร์ในโรงหรูระดับ หก ดาว
ช่วงนี้ทางโรงภาพยนตร์ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ
สำหรับลูกค้าบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพทุกประเภทค่ะ Now, they do a tremendous job taking care of their customer, and they know their customer very, very well. So they know that a lot of their customer is very enthusiastic about going to the cinema. But they also know that not all of their customer either know about Embassy Dip- Diplomat Screen or have had a chance to visit Embassy Diplomat Screen. So they give them a really strong
สำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพประเภทบัตรอินฟินิต
และบัตรผู้นำแพลทินัมจะได้รับมากรองของดาราเทวีฟรีอีกหนึ่งกล่องค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษนี้จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ใครอยากมาสัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ในระบบดิจิตอลที่ทันสมัย
เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน